เดี๋ยวจะพาไปดูอาชีพดีที่ในช่วงนี้เขาบอกว่า
ฮอตฮิตมากแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเป็นอย่างดีนะครับ

โอ้โหโครงการหลวงปังค่านะครับ
สนับสนุนเกษตรกรที่จังหวัดพยาวในการปลูกคณะฮ่องกง
โอ้โหสร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมเลยทีเดียวครับ

ตำบลผาช้างน้อยอำเภอปงจังหวัดพยาวนะครับ

เพื่อปลูกพืชผักที่สร้างรายได้ดีในทุกปีครับ

ทางโครงการส่งเสริมให้เหล่าเกษตรกรปลูกคณะฮ่องกงครับ

ก็เพราะว่าคณะฮ่องกงนั้นเป็นพืชผักชนิดหนึ่ง
ที่เป็นที่ต้องการของตลาดสูงมาก
แล้วก็จำหน่ายได้เร็วในราคาที่สูงนะครับ
ถือว่าเป็นที่นิยมมากกว่าคณะทั่วไป

ความกรอบความหวานแล้วก็ไม่มีเสี้ยนนะครับ
ทานไปแล้วเนี่ยมันจะไม่แบบเป็นกากเยอะ
คือคณะบางชนิดเนี่ยทานไปมันจะเป็นเส้นเป็นกาก
เขาเลยเรียกว่าเป็นเสี้ยนไงมันจะแข็งเกินไป
แต่นี่คือนุ่มทั้งท่อนทานได้เกือบจะหมดเลย

เด็กที่ไม่ทานอีกอย่างหนึ่งก็เพราะว่ามันเหม็นเขียว
รวมถึงเป็นพืชอายุสั้นใช้ระยะเวลาในการปลูกประมาณ

ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำนะครับก็สามารถเก็บเกี่ยวขายได้แล้วนะครับ
แล้วก็สามารถนำไปขายได้ราคาประมาณสัก ห้าพันถึงหกพัน บาทเลยทีเดียว
สำหรับผลผลิตที่เก็บสักรอบหนึ่งนะครับ
เขาบอกว่าแค่นี้ไม่พอนอกจากคณะฮ่องกงจะสร้างรายได้ดีได้แก่เกษตรกรแล้วนะครับ
ความอร่อยของเจ้าคณะฮ่องกงก็สร้างความสุขให้กับผู้บริโภคอีกด้วย
ไปดูกันหน่อยว่ามีเมนูอะไรบ้าง
เมนูคณะฮ่องกงผัดน้ำมันหอย

คณะฮ่องกงผัดหมูกรอบโอ้ยคณะหมูกรอบอันนี้

ชัดเจนนะครับแล้วก็ไข่ดาวด้วยสักใบหนึ่ง

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคณะฮ่องกงลวกแล้วก็ราดน้ำมันหอย
นี่ก็น่ากินน่าทานอาหารจีน
ใช่เหมือนเขาเรียกคณะเจียนน้ำมันหอย

แล้วก็ที่สำคัญผมอยากจะบอกถึงประโยชน์ของมัน
พอทานเข้าไปแล้วนะครับเจ้าคณะฮ่องกงเนี่ยนะครับ
ก็สามารถช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้ด้วย

เท่านั้นไม่พอนะครับช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ
รวมไปถึงโรคกระดูกบางเพราะมีวิตามินสูง
รวมไปถึงมีแคลเซียมด้วย
ใครจะไปเชื่อล่ะคณะฮ่องกงมีแคลเซียมนะครับ
เหรอเสริมสร้างแบบกระดูกและฟันอย่างนี้

ดีมีประโยชน์มากเลยก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทานได้ง่าย
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถทำให้ลูกได้ด้วย

เขาอาจจะทานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะ
เพราะว่าอย่างที่ที่ฉันบอกตอนเด็กดิฉันก็ไม่ชอบทาน

เด็กก็เลยไม่ชอบลองทานคณะฮ่องกงดู
เด็กน่าจะเปลี่ยนใจมาชอบทานก็ได้